เรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องของคนที่ซื้อกับข้าวมาคืออยากทานเป็นเหมือนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่รู้ตอนนี้กำลังทานอาหารอยู่ไหม ถ้าทานขออภัยด้วย แต่ว่าแหม่พะโล้นี่ชอบมันเป็นยังไงคะมันต้องอร่อย นั่นน่ะสิ ใช่ อ่ามันมีของแถมที่กระดึบกระดึบมาในเนื้อไก่ด้วยอะค่ะ เตือนภัยเพื่อนๆนะครับ เมื่อเย็นนี้แฟนผมไปซื้อกับข้าวที่ปากซอยสามสิบเก้าได้ซื้ออะไรน่องน่องไก่น่องไก่พะโล้มา
พอเปิดถุงใส่ชามพบไอ้ตัวนี้เดินยุ่มย่ามยุ่มย่ามอยู่ในชาม
เห็นไหมเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้
เนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ
นอนสีขาวตัวใหญ่เลยอะกระดึ๊บกระดึ๊บอยู่บนเนื้อไก่พะโล
เจ้าของคลิปเห็นอย่างนี้จะกินลงไหมคะ
ก็กินไม่ลงก็ต้องเททิ้งอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
นำคลิปนี้มาแชร์ต่อบอกว่าอวสารไก่พะโล้
น่าเกลียดน่ากลัวตัวละห้าบาทไปซื้อมาจากไหนครับพี่
ร้านขายกับข้าว ปากซอย รามคำแหง ซอยสาม มัน ซื้อ ง่าย
อันนี้เขาก็เขียนเอาไว้ในโพสต์นะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
คือนายแสงอรุณจำรันอายุห้าสิบสองปีบอกว่า
คือเมื่อวานหลังเลิกงานขับรถไปรับแฟน

ทีนี้ก่อนจะเข้าบ้านเลยแวะซื้ออาหารมารับประทาน
มื้อเย็นกับครอบครัวอันนี้ก็เป็นร้านประจำนะ

เมนูไก่ต้มพะโล้เนี่ยคือมีอยู่ตลอดที่ร้านนี้
พอถึงบ้านก็เอาอาหารมาแกะจะทานนะคะ
แต่แกะมาแล้วโอ้โหไม่มีใครทานลงเลยอะ
เพราะว่ามีหนอนแมลงวันไต่แบบนี้นะคะ
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นความผิดพลาดนะ
คือมันมาเจออย่างนี้ได้ยังไง

บอกให้แม่ค้าดูแลเอาใจใส่กับอาหารที่ท่านขายให้ลูกค้าด้วย
ที่โพสต์ไม่ได้จะเรียกร้องอะไรนะคะ

แม่ค้าไม่ได้จะเรียกร้องค่าเสียหาย แต่ยังไงก็ตามใส่ใจกับความสะอาดนะคะ ไม่อย่างนั้นคืออาหารทุกอย่างที่ซื้อไปทานมันก็ทานไม่ลงแล้วนะคะ แล้วต่อไปจะเป็นลูกค้าได้ยังไงนะคะ ใช่ใช่ โอ้เห็นแบบนี้แล้ว